เข้ามาสู่การแข่งขันนะครับและช่วงนี้ก็คือช่วง ขอแรงขอ
ขอแรงของเราเนี่ยนะครับจะมีชุมชนมาเกี่ยวข้องกับเราเป็นอย่างมาก
ใช่แล้วเราอยากเห็นความสามัคคีในชุมชน
ถ้าทำได้ตามกติกาตามที่ตัวเองท้ามานะ
รับไปเลยจากอบจมหาสนุก
วันนี้ชุมชนที่มานะครับ
เขาก็เห็นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เรื่องเครื่องจักสาน ค่ะ
เครื่องจักษานของเขาสารกันในน้ำ

แต่ทั้งหมดเนี่ยมาจากน้ำจริงๆ
แต่ว่ามาจากผักตบชวา ที่อยู่ในน้ จ้า

งั้นไปชมกันเลย ครับ อะไป ดูค่ะ
ช่วงขอแรง
หมู่บ้านเล็กที่อำเภอบางเลน
จังหวัดนครปฐมนี้เนี่ยครับ

ชาวบ้านอยู่กันโดยยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงจริง
แทบทุกบ้านเนี่ยจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินกันเอง
และที่ที่กำลังพูดถึงอยู่ก็คือ
หมู่บ้านสุกเกษม
สาเหตุที่ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าสุกเกษมก็เพราะ
ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ
เนื่องมาจากทำเลที่ตั้งของหมู่บ้าน
ที่อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนั่นเองล่ะครับ
แต่เพราะหมู่บ้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำนี่แหละครับ
ทำให้เกิดปัญหาที่มากับสายน้ำนั่นก็คือ

แต่ชาวบ้านที่นี่ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
โดยการนำผักตบชาวาขึ้นบก
แล้วสร้างสรรค์ด้วยฝีมือสุดประนีต
จนออกมาเป็นข้าวของเครื่องใช้มากมาย
อย่างกระเป๋าตะกร้าและสารพัดสารพันงานฝีมือ
กลายเป็นอาชีพเสริมให้กับคนทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
เวลามีออเดอร์สินค้าเข้ามาหมู่บ้านก็จะคึกคักเป็นพิเศษครับ
เพราะจะทำกันแทบทั้งหมู่บ้าน

ปกติแล้วนะหมู่บ้านของของเราเนี่ยทำแต่สินค้า
คือต่างคนต่างทำต่างคนต่างเก็บ
ถ้าเกิดว่าไม่มีที่เก็บที่ดีๆมันชื้น
มันก็เสียหายเพราะเราไม่มีที่เก็บ

ต้องมานั่งทำใหม่แทนที่เราอะจะได้แค่นั้น
เราก็เลยไม่ได้อันนั้นเราก็ต้องทิ้งไป
ขาดทุนเข้าไปอีกเราก็ต้องทำขึ้นมาใหม่อีก
เสียเวลาแล้วด้วยแล้วก็เสียสตังค์อีกด้วย
จากความขาดแคลนตู้โชว์ผลิตภัณฑ์จักษานของหมู่บ้านนี้เองครับ
ชาวชุมชนสุกเกษมจึงได้รวมตัวกันฝึกซ้อม
และจะขอนำความสามารถของพวกเขามาแลกกับความฝันของหมู่บ้าน
ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะทำให้ขายสินค้าได้มากขึ้น
และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
รายการอบจมหาสนุกวันนี้จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสารฝันให้ชาวชุมชนสุขเกษม
ดูจากการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันเต็มที่
ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาลงสนามจริงกันแล้วมาเอาใจช่วยไปพร้อมกันครับ
เย้นี่ป้าตุ๋มค่ะ
ป้าตุ๋มจากชุมชนสุขเกษมบ้านสุขเกษมจากบางเลนนะคะ

อาชีพหลักเราเนี่ยจะทำการเกษตรค่ะ

นอกจากเวลาว่างจากทำการเกษตรแล้วเนี่ย เออ
เราก็มาทำจักสานกันนะคะ
ปกติเราจะส่งที่ตลาดน้ำดอนหวาย แล้วก็หุ่นขี้ผึ้ง
อันนี้จะทำทั้งกะปีเลย แล้วก็เราก็จะมีทั้งปี

ตบชวาของเราไม่ต้องซื้อลงไปตัดเอามาแล้วก็เอามาทำได้เลย

ต้องสานข้างบนบก นี่ เขาไม่ใช่แม่ชีลอยน้ำจะต้องไปสารอะไรในน้ำพวกแก ก็ แหม ลอยตัว อ๋อ โอ้ นึกว่า สารผักตบกันในน้ำแล้วค่อยเอาขึ้นมาอ้าวงั้นท้าเรามานะมีความ
สามารถด้านผักตบชวาการจักสานนะ งั้นเราไปชมกติกา ค่ะ ใช่

ป๋าสารฝันหมู่บ้าน
ชาวบ้านยี่สิบคนจะต้องช่วยกันผูกหูกระเป๋าจำนวนสี่สิบใบ
และตัดแต่งให้เรียบร้อยจากนั้นนำไปแขวนที่ราวจนครบทุกใบ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสองนาทีก็รับไปเลยครับสามหมื่นบาท
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยเงินรางวัลจะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ

ตัวนะฮะเตรียมตัว อ่า อย่า

พอลุกปั๊บล้มตรงนี้เลยนะ

ทำให้เสร็จนะครับ สี่สิบ ใบ
จากคน ยี่สิบ คน เพราะมัดตัดอย่างเดียว

เออ

ไปเลยไปเลย เรื่อยๆเรื่อย

ได้ไหมได้ไหม

ได้ไหม เสร็จไหม
เสร็จ ไหม ใจเย็น แม่ใจเย็นระวังมือ อ่าได้ เร็ว

เอาเร็ว ขอเสียงเลยเร็ว เร็ว

เร็วเร็วเร็ว นี่ ได้ยัง นี่นี่นี่

เร็วเร็ว

มา มา มา มา เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เหลืออีก

มามา เร็ว

เร็วลุงลุง
ลง ลง แขวน

ตัวต่อไป ตัวต่อไปคือ
เพราะฉะนั้นข้างหน้าต้องเป็นเลขหนึ่ง
เท่านั้นหนึ่งเท่านั้น
เห็นภาพชาวบ้านดีอกดีใจกันแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทนนะครับ
กับการรวมพลังสามัคคีของชาวชุมชนสุกเกษม
ที่คว้าเงินรางวัลสามหมื่นบาทไปได้
ทีนี้ฝันของหมู่บ้านก็จะเป็นจริงเสียทีครับ
จะได้มีตู้โชว์ผลิตภัณฑ์สวย
และขายของกันได้เยอะๆนะครับ ความสุข มีความสุขไหม ที่ไหนมีของแปลกของแหวกแนวแบบนี้ สุดๆเลยอะ
สามัคคีแบบนี้บอกฉันมาเข้ามาใน Facebook อบจมหาสนุกนะท้าเรามา สามหมื่น บาทเป็นของชุมชนของคุณแน่นอน เออครับผม เอ่อถ้ามีความสามัคคีรับรองมีความสำเร็จ
แบบนี้จริงไหม ใช่แล้ว วันนี้พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ จากชาวนครปฐมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากครับ และขอขอบคุณวัดแห่งนี้คือวัด วัดไร่ขิงครับ และต้องขอขอบคุณสวนสามพรานริเวอร์ไซด์ด้วย

ก็ สามพัน ริเวอร์ไซด์ที่ ให้ที่นอนกับเรานะครับใช่ ใช่

ต้องขอขอบคุณอบจนครปฐมด้วยนะคะ
ครับผม ที่ให้การต้อนรับแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราในในการถ่ายทำครั้งนี้ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ชุมชนสุข เกษ สุข เกษ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะคะ
ต้องบอกเลยว่าติดตามเราได้ทางไท
มาแล้วจ้ากิจกรรมร่วมสนุกประจำ

อบจมหาสนุกเพียงกดไลค์กดแชร์และตอบคำ
ถามเข้ามาทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกว่า
วันนี้รายการอบจมหาสนุกไปถ่ายรายการกันที่วัดอะไร
ระหว่างหนึ่งวัดไร่คา
หรือสองวัดไร่ขิง
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องและทำตามกติกาสองท่าน
ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป
หลังรายการออกอากาศนะครับ

หวังว่าอากาศรายได้เป็นสิ่งที่แย่กว่า
สงสัยกับตัวตัวปลอดภัย
บ